เขาบอกว่าใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้เขาจะมีใช่ไหมเชอรี่
พวกที่บอกว่ามาโพสต์รับจ้างกดบัตร
ใช่เพราะว่าถ้าคุณไม่มีเวลาในการกด
บางทีคุณต้องไปจ้างเขานะ
แล้วถ้าเป็นศิลปินดังโดยเฉพาะศิลปินเกาหลีนี่

กดไม่ทันบัตรมาปุ๊บหมดปั๊บได้เลย
เพราะว่ามันกดกันไม่ทันจองบัตรกันไม่ทัน
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มิจฉา
ชีพมันจะสวมรอยมาเป็นคนกลุ่มนี้
ล่าสุดเกิดขึ้นกับใครรู้ไหม ลูกสาวพี่ไทย โดนเหมือนกันโดนโกงนะคะ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะ เนี่ยอะมาดูเป็นคอนเสิร์ตของนักร้องเกาหลีค่ะเขาบอกว่าพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะ พาลูกสาวแล้วก็เพื่อนของลูกสาวตัวเองเนี่ยน้อง ใคร โอ้โฮ คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย

เชทัวร์ครั้งแรกเลยแล้วก็หนึ่งในหมุดหมายที่เขา
จะมาก็คือประเทศไทยกรุงเทพเออและเห็นบอกว่าน้อง

แล้วเขาบอกว่าตรวจสอบว่าเงินที่โอนไปอะแล้ว
โหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโหโห